ที่กระบี่กันค่ะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้เห็นบรรยากาศแวบๆอยู่ริมหาด
สวยงามทีเดียวนะคะผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยอยู่ที่นั่นนะคะ
คุณจีรายุทธ์บุญชูนะคะทำไมถึงมาปักหลักรายงานอยู่ตรงจุดนี้นะคะ
เดี๋ยวให้ทางคุณจิรายุทธ์เป็นคนเฉลยค่ะเชิญค่ะ
พาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศที่อ่าวนางจังหวัดกระบี่กันนะครับ
แม้ปีนี้จะไม่มีกิจกรรมสาดน้ำสงกรานเหมือนกับทุกๆปีที่ผ่านมานะครับ
แต่จะเห็นได้ว่าด้านหลังของผมนะครับก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ
ต่างเดินทางกันมาท่องเที่ยวกันเป็นจำนวนมาก
โดยจุดประสงค์เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในจังหวัดครับ
สำหรับบรรยากาศที่อ่าวนางสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังจังหวัดกระบี่เรียกได้ว่า
สงกรานปีนี้คนกลับมาคึกคักกว่าทุกปีหลังมีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด
สิบเก้า นะครับโดยจะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ต่างเดินทางมาท่องเที่ยวกันเป็นจำนวนมากโดยกิจกรรมหลักของนักท่องเที่ยว
ในช่วงกลางวันก็คือการเล่นน้ำในทะเลและการนั่งพักผ่อน
อยู่ริมชายหาดนะครับส่วนไฮไลท์ในค่ำคืนนี้
ก็จะมีการจัดงานอ่าวนางบีดเฟสติวัลซึ่งงานครั้งนี้จัดขึ้น
ภายใต้แนวคิดกระบี่ชายหาดแห่งสีสันที่นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัส
สีสันความสวยงามแห่งทะเลกระบีทั้งกลางวันและกลางคืนครับ
รวมถึงร่วมสนุกกับการรับชมความบันเทิงแบบเต็มรูปแบบ
ไปกับการแสดงดนตรีริมชายหาดจากดีเจและศิลปินชั้นนำของเมืองไทยด้วยกันนะครับ
โดยคอนเสิร์ตในครั้งนี้ทางด้านนายธนพัฒน์พัฒน์ศรีเรือง
เจ้าของพื้นที่อ่าวนางแลนดมาร์คได้เปิดเผยว่า
สำหรับงานที่จะมีการจัดขึ้นในคืนนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดกระบี่
ซบเซามาเป็นเวลานานนะครับแม้นักท่องเที่ยวในปีนี้จะเทียบไม่ได้กับช่วงสถานการณ์ปกติ
แต่อย่างน้อยก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีที่จะทำให้จังหวัดกระบี่กลับมามีนักท่องเที่ยวกลับมาเที่ยวอีกครั้งครับ
นักท่องเที่ยวที่เยอะขึ้นนะครับทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ
ก็เริ่มจะค้าขายกันได้แต่ละคนก็เริ่มที่จะประกอบกิจการกันนะครับ
แล้วก็ที่พักโรงแรมต่างๆก็ถือว่าได้รับการตอบรับที่ดีนะครับ
กับงานเทศกาลนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ
มันแค่ประมาณสักหนึ่งในสิบนะครับโดยปกติถ้าที่ผมยืนตรงนี้
ที่หน้าหาดที่หน้าอ่าวนางแลนด์มาร์คนะครับคนก็จะเยอะกว่านี้เป็นประมาณสักเอ่อ
สิบยี่สิบเท่านะครับวันนี้ก็ถือว่าดีนะสำหรับเอ่อ
กับวิกฤตที่ผ่านมาครับผม ครับเออมันแค่ประมาณ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวงานภายในค่ำคืนนี้นะครับ
จะต้องได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า และแสดงหลักฐานการได้รับวัคซีนอย่างน้อย สอง เข็มกับทางเจ้าหน้าที่นะครับ
พร้อมจะมีการตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าชมงานโดยสามารถลงทะเบียนล่วงหน้าผ่านทางแอปพลิเคชัน
และสามารถวอคอินเพื่อร่วมลงทะเบียนเข้าร่วมงานได้บริเวณหน้างานที่จัดงานครับผม
คุณผู้ชมครับสำหรับงานอ่าวนางเฟสติวัลในคืนนี้นะครับ
จะมีการเริ่มงานตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
จนไปถึงเที่ยงคืนด้วยกันนะครับและตอนนี้นะครับ
เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับ
ต่างเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวกันเรื่อยนะครับ

ผมจิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอ่าวนางจังหวัดกระบี่ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณจิรยุทธ์ค่ะ น่าอิจฉาที่สุดนะคะ

เราน่าจะไปอยู่ตรงนั้นแต่ยังไงดูแลสุขภาพด้วยนะฮะ